เมื่อวานนี้ชาวบ้านเขาตกอกตกใจเพราะอะไรรู้ไหม
คืออยู่ๆมีอดีตตำรวจคนนึงนะคะ
ปลาระเบิดใส่ไปในบ้านของชาวบ้าน
ขณะที่เขาล้อมวงนั่งกินข้าวกันอยู่

แล้วกลายเป็นว่าระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวกันไปหมด

คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนี้ไปพร้อมกันค่ะ

น่ากลัวจริงนะคะ
กล้องกล้องสะเทือนเลยอะ

ปลาเข้ามาตู้มตู้มอย่าง เงี้ยค่ะ อ๋อยังไม่หยุดอีกอ๋อ
ประกายไฟนี่โอ้โหขึ้นมาเลยค่ะ

โอ้โหนี่เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย

ทิ้งมาแต่ละลูกเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วิอะ

เนี่ยค่ะแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มสิบห้านาที

เขาอยู่ใต้ถุนบ้านเขากินข้าวเสร็จ
แล้วเขาก็มานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้

มีระเบิดปาเข้ามาเสียงดังสนั่นแบบนี้เลยค่ะ

ทุกคนต้องหนีเอาตัวรอดกันไป
และอย่างที่เห็น ไม่ใช่แค่ลูกเดียว中 中国呢
ปลาเข้ามาเสียงระเบิดตู้มตู้มตู้มแบบเมื่อสักครู่เนี่ย
รวมเนี่ยไปแล้วเนี่ยหกลูกนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่สิบหมู่ห้า
ในตำบลศรีไข่อำเภอวารินชำราบ

ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์หน่อย
เกิดอะไรขึ้นนะตอนนั้นเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
นายวิรัตถิ่นถาวรนะคะอายุสี่สิบปีเนี่ย
เขาบอกว่าตอนที่ตัวเขาแล้วก็ญาตินั่งกินข้าว

เอาก้อนหินยิงเข้ามาก่อนสองครั้ง
หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงคล้ายของหนักเนี่ย

นี่พาชมเนี่ยพาดูจุดเสียหายเนี่ยนะคะ

เอาล่ะพอมีของหนักตกเข้ามาในบ้านปั๊บ
ก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงต่อเนื่องกันหกครั้ง
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่เขาจอดไว้หน้าบ้านเนี่ย
กระจกหน้าบ้านเนี่ยกระจกตามบ้านต่างเนี่ยนะ

ตู้เย็นเอ่ยเครื่องปั๊มน้ำเอ่ย

แล้วเชื่อไหมมีคนถูกสะเก็ดระเบิดเนี่ย

แต่ก็ไม่ถึงกับต้องไปโรงพยาบาลนะคะ

ตำรวจสพวารินชำราบไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
หลังจากที่เกิดระเบิดขึ้นมาก็ไปเจอหลุม

ผ่าศูนย์กลางสักประมาณสิบเซนติเมตร

เซนติเมตรมีอยู่สี่หลุมด้วยกัน

ถอดสลักแล้วแต่ยังไม่ทำงานอีกหนึ่ง

นี่เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปิดกั้นแบบไว้แบบนี้ไว้เลยนะคะ
ปิดกั้นพื้นที่เอาไว้แล้วก็นำยางรถยนต์มาครอบไว้
คาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามละค่ะ

เพราะว่ามีคดีความเรื่องของยิงปืนใส่ชุมชน

สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โอ้โห
มีคดีความเรื่องนี้ค่ะยิงปืนในชุมชน

ก็ปลาระเบิดควันเนี่ยใส่บ้านคนอีก
ไปฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
บ่ได้ทะเลาะครับแต่ว่าเธอมีไอ้เพิ่นมีพฤติกรรมที่ยิงปืนตลอดนะครับ

แล้วก็เคยเขาเคยแจ้งความ

ทางทางเฮาก็ให้โอกาสนะครับ
โทษเพิ่นรอลงอาญาปีหนึ่ง
ครับ หลังจากปีหนึ่งแล้วเพิ่นก็มีพฤติกรรมที่ยิงปืนอยู่อยู่บ้าน
เพิ่นนั่นแหละตลอดนะครับ
แล้วมีโยนก๊าซน้ำตาครับ
แล้วก็ล่าสุดปีปีหกสองครับยิง ยิงเข้าบ้านสามสามลูกสามนัดนะครับ
พฤติกรรมแบบนี้มันมันเป็นอันตรายต่อสังคมมากๆเลยนะฮะ อุ้ย ตั้งแต่

ประมาณแปดเก้าปีแล้วจู่ยิงปืนจู่ยิงแก๊สน้ำตา

อุ้ยตายแล้วนะคะ น่ากลัวน่ากลัว
เอาล่ะตำรวจสภ.วารินชำราบมีการจัดชุดสืบสวนลงพื้นที่ไป
ติดตามตัวผู้ต้องสงสัยรายนี้แล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะหลบหนีไปพักอาศัยอยู่กับคนรู้จักในพื้นที่ข้างเคียง
แล้วก็สาเหตุอาจจะเกิดจากความมึนเมา
ประกอบกับแก้แค้นที่ถูกดำเนินคดีจนออกจากราชการค่ะ
ส่วนระเบิดที่ใช้ก่อเหตุก็ต้องรอก่อนนะคะ
จะไปตรวจสอบอีกทีว่าเป็นระเบิดจากที่ไหน
ได้มาจากจุดใดก็น่าจะมีที่มาที่ไป
แล้วก็รู้กันอีกทีว่าแม่อาวุธแบบนี้เอามาได้ยังไง
นั่นน่ะสิฮะ โทษเดิมนี้รอลงอาญาหนึ่งปี
แต่ว่าครั้งนี้ถ้าเกิดว่าโดนอีกก็น่าจะไม่ได้รอลงอาญาแล้วล่ะ
ไม่ได้รออะไรแล้วค่ะรอไปสถานีตำรวจอย่างเดียวเลย